มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะแม้ว่าข่าวเนี่ยผ่านมาแป๊บนึงแล้ว
เหมือนว่าหลายคนก็บอกว่าน่าจะทำใจได้แล้วนะอะไรยังไงแต่ปัญหาของเขาเป็นเรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ป๊อปปองกุลบอกว่าสภาพจิตใจยังคงดาวอยู่ยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรเลย
กับประเด็นครบซ้อนสิบปีความรู้สึกที่เจ้าตัวมีเนี่ยเป็นความรู้สึกผิด
มันยังแบกรับหนักอยู่ไม่จางหายไปง่ายๆวันแถลงข่าวคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานค่ะ
ทั้งโอ๊ตปราโมทวันธนกฤษก๊อฟปองศักดิ์อ๊อฟปองศักดิ์นะคะรวมไปถึงบอสใหญ่พี่ชอตสายทิพย์
ก็มาร่วมเฟรนสัมภาษณ์นะคะพี่ป๊อปบอกเลยว่าสภาพจิตใจตอนนี้ยังไม่โอเคนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่เขาต้องมาร้องเพลงของตัวเองเนี่ยซึ่งเนื้อเพลงของเขาแต่ละเพลงมันโดนชีวิตทั้งนั้นเลย
ก็เลยอยากจะขอเลื่อนการปล่อยซิงเกิ้ลออกไปก่อนแล้วกันมันร้องต่อไม่ได้
แต่ถึงยังไงก็ตามค่ะคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานจะมีขึ้น สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
เขาบอกนะจะพยายามทุ่มเทเต็มที่เพื่อแฟนทุกคนค่ะ

ใช้ใจนำอยู่แล้วเวลาแบบเวลา เวลาจะสนุกมันก็ไปสนุกได้เวลาจะมีความสุขก็ไปมีความสุขได้ผมก็
แต่จริงอยู่กับเพื่อนทั้งทั้งสามคนเนี่ยมันเป็นมันเป็นกลุ่มคนที่พาเรา พ้นน้ำมาตลอด
พี่เชื่อว่า นักแสดงทุกคนหรือนักร้องทุกคนเวลาขึ้นเวทีทุกคนก็มีเรื่องในใจด้วยกันทั้งนั้น
แต่หน้าที่ของเขาคือการสร้างความสุขให้กับคนอื่น
ก็ยังไม่ได้โอเคมากครับมันยังมี มีแผลอยู่แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรมันมันก็จะมีความ มีความสนุกสนานมีความสุข ใช่แต่
มันก็มีจังหวะดาวของมันมีนัดกับหมออยู่เหมือนกันครับ ว่าแบบมัน
มันจำเป็นต้องแบบต้องฟื้นฟูในในลักษณะที่มันลึกขึ้นพอร้องเพลงมันพอเปิดไปแล้วมัน มันปิดไม่ได้บางทีเราก็จะดาว
ว่าเราทำผิดเราก็แค่แก้ไขให้มันถูกต้อง แต่ว่าเราจะไปบอกทุกคนให้เขากลับมารู้สึกยังไงกับเราเนี่ยพี่ว่าเราเรียกร้องความรู้สึกอันนั้นไม่ได้ กำลัง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยากแหละที่ต้องผ่านไปให้ได้แล้วคือคอนเสิร์ตเนี่ยสี่แยกปากหวานเนี่ยเป็นปกติเลยนะที่จะต้องแบบอุ้ยขนมุกฮากันมาเพียบ
ไปถึงเรื่องแฉเรื่องลับแบบภาษาผู้ชายแซวกันเล่นเอาเรื่องจริงมาแซวกันบ้างนะคะ
แต่ว่างานนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำตาจะเก็บไว้ได้หรือเปล่า